ไปดูการสู้กันสุดมันเลยทีเดียวติดตามได้จากคุณเอกชุมพรนะครับ
ส่วนช่วงนี้ผมชนะเดชพิรัตนามงคลต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
น็อกกันละนาว รวมไปถึงคู่นี้ด้วยครับตรงไหน อย่ากระพริบตาก็แล้วกันสับศอกโอ้โหจังหนับเหลือเกินครับ
ถลายไปเลยอะ ได้ไปก่อนหนึ่งนับครับโบวี่ซุปเปอร์บอลไหวไม่ไหวพยักหน้าบอกไหวครับจาน
แทงเข่าขวาวงในแล้วก็สับสอกซ้ายดอกนี้หงายพึงครับ

ขานี่หงิกเลยชี้ฟ้า
โดนจุดศูนย์รวมประสาทครับคุณหมอขึ้นมาดูอาการอย่างใกล้ชิดเลยครับ
ฟื้นมาแล้วดีขึ้นแต่ว่าที่นี่ที่ไหนแล้วครับ
แม่เจ้าคุณเว้ย โดนไปสองศอกครับ
แทบช็อกครับ

เหมือนตั้งแต่ศอกแล้วยังมีแข้งแถมเข้ามาอีก
แล้วนี่จะเป็นจังหวะศอกที่สองอวสาร
จบยกสองเอกชุมพรอะไรกันครับ